มาดูกันต่อกับครอบครัวนี้นะคะสำหรับพี่เอพศินแล้วก็จะเรียกว่าอดีตภรรยาหรือเปล่านะ
คุณแตงกวาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมพักหลังเนี่ยมีคนเห็นเขาอยู่ด้วยกันตลอดเลย
สามคนพ่อแม่ลูกทั้งที่หย่าร้างกันไปราวๆสองปีแล้วค่ะ
คุณผู้ชมนะคะล่าสุดค่ะทั้งคู่เนี่ยควงกันออกมาชี้แจงถึงความสัมพันธ์ว่าอยู่กันตอนนี้

ใบตองดูเห็นไหมคะแตงกวาลุคเขาเปลี่ยนไปไหม
เขาตัดผมสั้น ดูบอยๆนะ ใช่นะคะคุณแตงกวาเนี่ยค่ะ ปรับลุคเท่หั่นผมสั้นนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นเพราะอะไร

คุณผู้ชมไปฟังสัมภาษณ์พร้อมกันเลยค่ะ

เกือบสองปีแล้วนะครับแต่

คุยกันว่าบ้านนี้บ้านลูกนะเราก็อยู่เพื่อลูก

แบบว่าเฮ้ยผมนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างแล้ว

จริงมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก
เขาค้นพบศักยภาพบางอย่างในตัวเอง

ไม่ใช่เรื่องของภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไป
นะครับตอนนี้แบบเริ่มหล่อนะ
อยู่บ้านเดียวกันเราต้องเป็นแบบให้ให้ให้เข้ากันได้คือผู้ชาย สามคน อะไร ทุกวันนี้ทุกวันนี้สามแล้วค่ะมันคือเรื่องส่วนตัวอัน นี้คือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันใช่แต่เออ พี่ ชายน้องชายอะไรเงี้ยอืม คือทุกวันทุกวันนี้เรามี
เพื่อน ผู้ชายสามคน
เธอบอกแบบนั้น จริงเหรอ อืมอะรอดูต่อไปแล้วกันนะ

ก็คืออยู่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ลูกเป็นครอบครัวนี้แหละน่ารักที่สุดแล้ว